ภาคใต้เนี่ยยังคงเผชิญกับฝนตกหนักนะคะทีนี้สิ่งที่มันจะตามมา
ก็คือน้ำป่าจากเทือกเขาต่างต่างพาคุณผู้ชมไปดูวินาทีชีวิตของสอง
พ่อลูกนี้หน่อยนะคะคือตอนแรกคุณผู้ชมถ้าเกิดดูเผินแบบเนี้ย
น้ำใสดีนะคะ น้ำตกท่าหาที่ลานสกานครศรีธรรมราชคุณผู้ชมดู
ตรงนู้นไกลสุดลูกหูลูกตาค่ะมีคนเล่นน้ำอยู่เนี่ยวงกลมสีแดง
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งสีน้ำมันค่อยเปลี่ยนไปจากน้ำใสกลายเป็นน้ำขุ่น
นี่ค่ะแล้วเนี่ยกระแสน้ำเริ่ม
มันดูแรงขึ้น เริ่มเริ่มไหลแรงขึ้นอันนี้ไปแล้วค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งผู้ชายที่อยู่บนฝั่งกระโดดลงมาช่วย

อุ้ยทันไหมอะ ตามไป โอ้ตามไป
คุณผู้ชมแต่ว่าเอาให้สบายใจกันก่อนนะคะ

แล้วตอนที่คนบนฝั่งกระโดดลงไป

ในการรักษาความปลอดภัยของตัวเองเลยนะคะ

ตอนท้ายนะคะเจ้าของคลิปมาบอกว่าเป็นพ่อลูกกันนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะนั่นคือวินาทีชีวิตนะคะ
ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่นำมาเตือนกันด้วย
คือบางคนว่าเออเห็นน้ำใสดี ลงไปเล่น
แต่บางทีน้ำป่ามันมามันไม่บอกไม่กล่าว
เมื่อสักครู่ที่พี่ปุ้ยบอกไม่กี่วินาทีเองนะ

ใช่ค่ะนะคะถึงบอกไงคะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ
ถ้าเกิดว่าดูตามข้อมูลจากกรมอุตุ
ตอนนี้ภาคใต้ยังคงเผชิญกับฝนตกหนัก
เพราะฉะนั้นสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามีน้ำป่าแน่นอนนะคะ